สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ก็มาติดตามข่าวสารรายวันของเจชนาทิพย์สงกระสินนะครับ
ถือว่าตอนนี้ลงเรื่องอะไรไป

เจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับ
ความภูมิใจการกล่าวลาสโมสรเก่าอย่างซัปโปโร
และสิ่งสำคัญก็คือโอกาสในการเล่นสิบเอ็ดตัวจริง
ซึ่งสื่อก็ต้องถามเป็นธรรมดา

เจชนาทิพย์แนวรุกคนใหม่ของทางฟอนตาเร่
ก็ไปร่วมเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับเด็ก

กลับมาที่ไทยก็มีแต่คนขอคิวทั้งนั้น
แต่ถ้าเป็นเรื่องของฟุตบอลเจชนะทิพย์ไม่เกี่ยงนะครับ
ไปสอนบอลเด็กอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปี สามสิบ คน

สร้างแรงบันดาลใจในการเป็นนักบอลอาชีพในอนาคต
หลังจากเสร็จภารกิจชนะทิพย์ก็ให้สัมภาษณ์ครับ
เขาก็บอกว่าเป็นหนึ่งความท้าทายที่ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
ในการลุ้นว่าจะลงสิบเอ็ดคนแรกได้ไหม
การปรับตัวในช่วงแรกอาจจะไม่ง่าย
เพราะว่าต้องเรียนรู้ทั้งระบบการเล่นแล้วก็เพื่อร่วมทีม
แต่ต้องสู้แน่นอนเพื่อประสบความสำเร็จ
ที่ย้ายตัวแพงสุดเนี่ยซื้อไปยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ
ส่วนหมายเลขเสื้อของชนะทิพย์หลังเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ไปแล้ว
ก็เริ่มเป็นที่สงสัยในโซเชียลมีเดียว่าเจ้าตัวใส่หมายเลขใด
ล่าสุดแข้งวัยยี่สิบแปดปีก็ยังไม่เปิดเผยเบอร์เสื้อ
แต่บอกสั้นนะครับว่าอาจจะเป็นเลขกลมหรือหมายเลขสิบแปด
ก็มีโอกาสเพราะว่ายังว่างอยู่แล้วก็เป็นเบอร์ประจำตัวของเขาอยู่แล้วครับ
ผมยังไม่รู้ว่าบอกได้หรือยังนะครับว่าไปเล่นหมายเลขอะไร
เพราะว่าบางทีทีมเขาอาจจะยังไม่อยากให้บอกอะไรอย่างนี้
ก็มันก็คงเป็นเลขของผมครับก็ถ้ามีโอกาสได้ใส่ก็อาจจะใส่
ผมว่าต้องปรับหลายอย่างนะชีวิตการ ผมว่าไปช่วงแรกน่าจะยาก
เพราะว่าระบบการเล่น การไม่ว่าจะเป็นของที่เราต้องย้ายมา
กว่าจะจัดของเสร็จกว่าจะ หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็น ธนาคาร
การปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีม ปรับตัวกับการแผนการเล่น
เหมือนมันมันน่าจะมีความ ความทำไงเราถึงจะไปแล้วเราต้องสู้เพื่อให้ได้ลง
คราวนี้สื่อในญี่ปุ่นครับมีการเปิดเผยว่า
ชนะทิพย์จะมีสัญญากับทางฟอนตาเล่ในสามปีพร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มด้วย
แล้วก็รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละ ยี่สิบเอ็ด ล้านโดยประมาณ
ซึ่งก็รับมากกว่าอยู่สมัยอยู่กับซัปโปโร
ซึ่งซัปโปโลรับอยู่ประมาณ เก้าล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ
รายละเอียดสัญญาชนะทิพย์กับทางฟอนตาเล่
นะครับ เกือบเกือบหกสิบห้าล้านบาทรวมแล้วเนี่ยสามปีนะ
อันนี้เป็นแค่เฉพาะค่าเหนื่อยนะครับจริงมันมีสิทธิประโยชน์อื่นมากมาย
ก็แบ่งเป็นนะครับรายได้ถ้าดูเป็นต่อปีเนี่ยก็คือยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนบาท
ต่อเดือนเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อวันเนี่ยหกหมื่นบาท
ต่อชั่วโมง สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็ต่อนาทีเนี่ย ก็สี่สิบเอ็ดบาทนะครับกับอีกเจ็ดสิบสตางค์
ก็มองให้ถี่กันไปเลยนะครับจะได้เห็นว่ามูลค่านักบอลไทยสมัยนี้

ส่วนคุณธิวาพลสังขพันธ์ครับหรือว่าทิสั่งล่ามของชนาทิพย์
ก็มีการโพสต์อำลาผ่านทางไอจีส่วนตัวว่าในวงการฟุตบอล
มีพบต้องมีจากถึงจะแยกย้ายกันไปแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมเสมอ
ก็ถ้ารู้สึกเหงาติดต่อกลับมาหาพี่ได้
จากนี้ก็ยังใส่แฮชแท็กทิ้งท้ายนะครับ
ไปเอาแชมป์แทนพี่หน่อยแล้วก็มีอีกหนึ่งแฮชแท็ก

ส่วนร่างคนใหม่ของชนะทิพย์ที่ฟอนเตเล่มีการคาดการณ์
ก็จะเป็นอดีตล่ามของธีรทรซึ่งตลอดการค้าแข้งในเจลีก
ตั้งแต่ สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือคุณนฤทธิ์
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ลาออกจากทีมเอฟมารินอสไปเป็นที่เรียบร้อย
หลังจากที่อุ้มเนี่ยกลับมาเล่นที่ไทยนะครับ